เขาออกมาบอกว่าไม่ต่อสัญญากับสังกัดเดิม
มีหลายคนเลยนะคะรวมไปถึงแกงส้มธนทัศน์เอง
ก็ออกมาประกาศว่าไม่ได้ต่อสัญญากับทางต้นสังกัดเดิมนะคะ
หลายคนมองว่าแกงส้มอักกะตันยูหรือเปล่า
ไม่รำลึกบุญคุณหรือเปล่านะคะ
งไป ใช่แล้วนะคะแต่ว่าหนุ่มแกงส้มเนี่ยเขาบอกว่า
เขาบอกว่าตัวเองไม่ต่อสัญญากับงานเพลงที่ค่ายเดิมเนี่ย
เป็นเพราะอะไรไปฟังจากปากของเขาพร้อมกันเลยค่ะ
ก็จริงมีการคุยกันอะไรเรียบร้อยอย่าง

คือในเรื่องสัญญาเพลงเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่อ
เพราะว่าอันนี้เราก็จริงมีการพูดคุยกับผู้ใหญ่มาสักพักตั้งนานแล้ว
ไปถึงตอนนี้ผมก็เริ่มทำเบื้องหลังแล้ว
มามาสักพักหนึ่งแล้วครับหมายถึงว่าเริ่มไปเป็นโปรดิวเซอร์
เริ่มแบบว่าทำเพลงให้ศิลปินคนนู้นคนนี้มากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็เหมือนกับว่าทางเพลงเราก็เลยมาขอว่าเราอาจจะไม่ได้ต่อนะ
แต่ว่าในทางละครเราก็ยังเหมือนกับว่ายังร่วมงานกันอยู่ไม่มีปัญหา
มีเหนี่ยวรั้ง แต่ของของของเรามีมีมีมีโอ้ยอย่าใช้ว่าเหนี่ยวรั้งเลย
ก็คือสรุปว่าไม่ต่อสัญญาด้านงานเพลงแต่ยังคงแฮปปี้ที่จะจรดปากกาเซ็นสัญญาด้านงานแสดงนั่นเองนะคะ
อย่าเพิ่งไปว่าเขานะใจเย็นเย็นก่อนนอกจากนี้ค่ะเจ้าตัวยังได้เผยถึงความรู้สึก
หลังจากที่บวชเพื่อศึกษาพระธรรมเป็นเวลาสิบวันว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี
ซึ่งเจ้าตัวก็ตั้งใจแล้วว่าจะกลับไปบวชเป็นครั้งที่สองอย่างแน่นอนค่ะ
คือผมบวชไปทั้งหมดสิบวันใช่ไหมครับแต่ว่าจริงอยากจะตอนแรกจะเพิ่มสักแบบให้เป็นสิบห้าวันอะไรสักอย่างนี้
แต่ว่าคือเลิกที่เราศึกเนี่ยคือเราหาไว้แล้วก็เลยไม่เป็นไรพระอาจารย์บอกว่าจริงแล้วบวชเนี่ยเราบวชเมื่อไหร่ก็ได้ไม่เป็นไรมามาทำงานทางโลกให้เต็มที่ก่อน
ด้วยที่เราพอเราไปอยู่ที่ภูเก็ตนะครับด้วยความที่จะเป็นแบบที่เล็กแล้วก็รวมไปถึงว่ามันจะค่อนข้างจะสงบแล้วก็มันมันกลายว่าเราได้อยู่กับตัวเองจริงอะเนาะแล้วก็ได้แบบได้ทำอะไรที่เราไม่เคยทำ
ก็จริงตั้งใจไว้ครับว่าสักประมาณสามสิบอาจจะบวชอีกทีหนึ่งแล้วก็คุยกับคุณพ่อคุณพ่อบอกว่าถ้าเกิดนั้นอยากจะบวชด้วยบวชเพราะคุณพ่อเลยอะไรเงี้ยพ่ออาจารย์บอกว่าดีถ้าได้บวชพร้อมกับคุณพ่อก็จะเป็นอีกอีกเรื่องที่ดีเป็นบุญใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยครับ
นี่น่าจะติดใจในรถพระธรรมนะคะเพราะว่านี่เพิ่งจะไปบวชมาเป็นเวลาสิบวันนะคะเพิ่งจะศึกมาเอง
ระยะหลังมาเราคงได้เห็นผลงานทางการแสดงกันเยอะนะสำหรับบางคนเนี่ยเข้าวงการมาไม่ได้เข้ามาแบบปูทางมาเป็นนักแสดงหรอก
แต่บางที เขามีความสามารถที่หลากหลายด้านเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ได้ติดตามถือว่าเป็นกำไรกับคนดูแล้วกันเนาะ ทั้ง ร้อง ทั้งงาน แสดง ได้หมดเลยนะ คะ ถูก ใช่ ใช่ ทั้ง งาน เพลงทั้งงาน แสดง ค่ะ